ส่วนอันนี้ก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นสองเดือนได้แล้วแต่ว่าไม่มีความคืบหน้า
รถกระบะไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับแล้วไปปาดหน้าเฉียวชนรถจักรยานยนต์ของพนักงานร้านสะดวกซื้อ
อายุสิบเจ็ดปีได้รับบาดเจ็บสาหัสเกือบจะเป็นเจ้าชายนิทราเนี่ยสองเดือนแล้ว
คู่กรณีไม่มารับผิดชอบอะไรเลยฮะ
ครับคุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์ที่นายสันติสุขตามธรรมอายุสิบเจ็ดปีเขาเป็นพนักงานร้าน
สะดวกซื้อครับขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ช่องทางซ้ายสุดหน้าศาลเจ้าแม่กวนอิม
ถนนชายทะเลถูกรถกระบะคู่กรณีมามาจากช่องกลางนะครับขับ
เบียดเข้ามาชนไฟเลี้ยวก็ไม่เปิด
ทำให้นายสานิสุกกระเด็นไปกระแทกกับล้อของรถกระบะได้รับบาดเจ็บหมดสติไป
เหตุเกิดตั้งแต่โน่นสามสิบพฤษภาคมโน่นคุณผู้ชมฮะ
เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยนายสันติสุขมีเลือดคั่งในสมองครับ
กระดูกหักหลายแห่ง ต้องผ่าตัด
เกือบจะกลายเป็นเจ้าชายนิทรานะ
ผ่านมากว่าสองเดือนรถกระบะคู่กรณี
ไม่เคยมาติดต่อมาช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาล
ครอบครัวของผู้ได้รับบาดเจ็บต้องไปร้องกับตำรวจสพท่าข้าม
ล่าสุดครับพ่อแม่ของนายสันติสุขไปที่สอนอท่าข้ามนะฮะ
เพื่อไกลเกลี่ยกับคนขับรถกระบะคู่กรณีให้รับผิดชอบหน่อย
ค่ารักษาพยาบาลนะครับค่าขาดรายได้
ค่าเสียหายจากการสูญเสียอวัยวะที่ไม่สามารถจะทำงานได้
แล้วก็ทรัพย์สินที่เสียหายนะฮะ
นี่แหละครับนางบุญช่วยตามธรรมอายุห้าสิบห้าปี

หมอแจ้งบอกว่าลูกชายมีโอกาสรอดแค่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
ต้องผ่าตัดสมองโดยด่วน
มีเลือดข้างในสมองสมองบวมแล้ว
หลังผ่าตัดมีโอกาสถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นเจ้าชายนิทรา
โอกาสเสียชีวิตขณะผ่าตัดก็สูง
คุณผู้ชมครับนอนไอซียูอยู่เดือนหนึ่งนะฮะ
แต่ยังถือว่ามีปฏิหารสำหรับน้องที่ฟื้นกลับมานะครับ

อาบน้ำกินข้าวเองไม่ได้กระดูกซี่โครงหักแขนหักผิดรูป

คราวนี้ต้องหยุดงานมาดูแล
คู่กรณีไม่เคยมารับผิดชอบ
แล้วค่ารักษาพยาบาลหมดไปเท่าไหร่ล่ะพ่อแม่
แสนกว่าครับคุณผู้ชมครับ
เขาก็มาคุยแต่เขาก็บอกว่าเขาไม่มีตังค์
ถ้าแม่เรียกหลักแสนน่ะหนูไม่มี

เมื่อหลักแสนไม่มีเราเราก็คุยไม่ได้แล้ว

แต่ณตอนนั้นถ้าน้องไม่มีประกันสังคม
แม่ก็อยากจะรู้ว่าคือเราจะทำยังไง

แขนตอนนี้ปิดรูปครับผม

แล้วขาล่ะคะ ขาก็
พยายามกายภาพหัดเดินครับผม
คุณผู้ชมคู่กรณีเนี่ยเขามาไกล่เกลี่ยนะ

ภรรยาของเขาโทรบอกรถพยาบาลนะครับ
ให้ช่วยเหลือนะฮะไม่ได้หนี

แล้วเดี๋ยวจะช่วยค่าเดินทางเบื้องต้นก่อน ห้าพัน บาท
แต่คุณแม่บอกไม่เอาคุณแม่ปฏิเสธฮะ
คุณแม่เรียกเงินเจ็ดแสนก็มากเกินไปนะครับ

ครอบครัวของเขาเนี่ยก็ย่ำแย่
รถกระบะก็ถูกยึดไปนะครับ
ไม่สามารถทำอะไรได้จริง
ถ้าจะเรียกเงินขนาดนี้ก็คงต้องถึงกระบวนการยุติธรรม
นางสาวอำนวยพรมณีวันนะครับ
ทีมทนายคลายทุกข์ที่ดูแลคดีให้ผู้เสียหาย
ระบุว่าการไกลเกลี่ยวันนี้ยังตกลงค่าเสียหายกันไม่ได้
แต่คู่กรณียอมรับว่าประมาทจริง
ตำรวจจะนัดสหวิชาชีพมาสอบปากคำผู้บาดเจ็บด้วย

แล้วก็จะนำตัวคนขับรถกระบะส่งฟ้องต่อสารต่อไปครับ ค่ะ